ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะดูแล้วดิฉันยิ้มรอก่อนเลยค่ะ ยังไงฮะ
แล้วเจอแม่ค้าแบบนี้เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะซื้อไหมคะ

สี่กรัมเท่าไหร่ เจอกรัม สี่

หนูจะลดให้สี่ห้าสิบ โอ้ได้

นี่ขายอยู่ที่ภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์นะ
คือราคาเท่าไหร่ไม่รู้

เนี่ยสี่กรัมห้าสิบบาทจากปกติหกสิบบาทอะหนูลดให้ห้าสิบ
ลดให้ห้าสิบนี่สรุปเหลือสิบบาทใช่ไหมลูก
เนี่ยค่ะคนเห็นคลิปนี้แล้วเข้าไปดูกันเพียบจริงค่ะ
เป็นไวรัลที่น่ารักมากนะเพราะว่าคนดูทะลุแบบสามล้านวิวไปแล้วอะค่ะ
แล้วคนก็ไปคอมเมนต์บอกโอ๊ยน่ารักจังเลยลูกแม่ค้า
ตัวจริงราคาขายยังไม่รู้เลยแต่ก็ช่างพูดช่างเจรจาเหลือเกิน
นี่เป็นการตลาดที่ดีเยี่ยมเลยนะแววแม่ค้าร้อยล้านมาแน่แล้วแหละ
ครับ น่ารักเนาะ